เมื่อวานเจอภาพนี้อึ้ง
เชื่อว่าคนทั้งห่ออึ้ง
แม่ฮายไปเข้าสภากับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่คุณผู้ชมมันมีภาพออกมา
เนี่ยหลายคนบอกว่าไปเจอแม่ฮายอภพรโผล่ในสภาหรือเปล่า

ที่ไหนนี่นั่งยิ้มมีไฝตรงกลางภาพนี้เลยเชฟบะตึ๊ด

แต่เหมือน ผู้หญิงท่านนี้คือสสหญิงของพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ไม่ใช่ นะคะ ตามากเธอดูเอา
คือแต่หน้าตาเนี่ยยิ้มหวาน
หน้าตาละไม้คล้ายกันกับแม่ฮายอภพรนะฮะ
โดยเฉพาะลักษณะเด่นคือไฝตรงหน้าผากเนี่ยคุณผู้ชมนะ

เคยได้ยินคำนี้ไหมคุณเธอคนนั้นคือฉันอีกคน
บางทีเราอาจจะมีฝาแฝดอยู่ในมุมโลกไหนก็ได้

เข้าตำราแฝดคนละฝามุนินมุตาผักบุ้งกุ้งนางกระทรวงสองสี่ ผักบุ้งกุ้งนางด้วย
เพื่อนสนิทแม่ฮายเนี่ยแม่ตั๊กสิริพร

แล้วแม่ฮายเองก็อดที่จะแซวไม่ได้เหมือนกัน
บอกว่าเออช่วงนี้ฉันอาจจะไม่สะดวกนะ

ใต้ภาพคอมเมนต์ก็บันเทิงกันมากเลยคุณผู้ชมหลายคนบอกว่ามาฝากความหวังไว้หน่อย
ฝากแม่ฮาย ไม่รู้ฝากถูกคนหรือเปล่า แล้วก็พร้อม กับเสียง confirm จากคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเหมือน จริง ๆ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวจะขยายภาพให้กว้างขึ้น ไม่ใช่มีแค่แม่ฮายนะนะ ดูดีๆ สอสอสูทสีขาวมุมบน อุ้ย วงการบันเทิงสั่นสะเทือนอีกแล้วนะ ใช่ น้ำตาลชลิตามิส ยูนิเวิร์ส ไทเออ ฝากด้วยนะคะ เออค่ะโอ้ น้ำตาลชลิตา เหรอเออ เห รอ ยแลนด์หรือเปล่า หลายคนบอกว่าลักษณะโหงวเฮ้งคืออืมคล้ายอยู่นะ สอสอหญิงหลายท่านก็เออดูไปดูมา สวยไม่แพ้ดารานักร้องเหมือนกันนะ คล้ายอืม